ที่สัตหีบชนบุรีเหมือนกันนะฮะ ค่ะ
ชาวบ้านเขาอยู่ในพื้นที่แถวแถวกลางซอยเขาน้อย เดี๋ยวดูว่าเกิดนี่
ฮะดูไม่ทันอะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง ค่ะอะไรอะ
จังหวะเขาถ่ายคลิปตรงนี้อยู่ ค่ะโอ้ ว้าย คานกันศาสตร์
หน้าบ้านมันร่วงลงมาทั้งแถบแบบนี้เลย พังหมดเลยอะ คือตอนต้นคลิปเนี่ย
โอ้โหพอเห็นตอนกลางวันแล้วแบบ อุ้ย คนที่เขาถ่ายอยู่
อาจจะยังไม่ได้ตั้งใจถ่ายค่ะอาจจะถ่ายไปเรื่อยหรือยังไง
แล้วเขาตกใจเขาจังหวะคลิปมันมือถือคงจะหักหลบพอดี
ใช่แต่อันนี้เต็มเต็มเลย แล้วขึ้นมาถ่ายต่อ นี่นะฮะ โอ้โหดูสิ
คืออยู่อยู่ก็พังอย่างเงี้เหรอคะ ใช่ครับมันพังถล่มลงมาเลยฮะ โอ้โห
เป็นบ้านที่ปลูกติดกันหลายหลังนะครับ ชั้นเดียวนะฮะ
แต่มีอยู่สองห้องที่คานเนี่ยพังถล่มลงมาเป็นคานหน้าบ้าน
เป็นคานปูนกันศาสตร์นะครับมันหักฉีกออกจากตัวบ้านถล่มลงมาทั้งแผง
ไปทั้งแถบ แล้วข้างล่างเนี่ยมีพวกข้าวของต่างๆนะครับ
อย่างเครื่องซักผ้านี่หกเครื่องนะพังไปนะมีตู้น้ำอีกตู้นึงนะครับ
หลังจากเกิดเหตุนะครับทางเทศบาลเมืองสัตหีบเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
จุดที่คานปูนถล่มลงมาพบว่าก่อสร้างไม่ได้มาตรฐานนะฮะ
ทีนี้มันก็ดึงกันมาหมดเลย ลักษณะแบบนี้นะฮะ
ก็กั้นพื้นที่เอาไว้นะครับตอนนี้ยังไม่ให้ทางเจ้าของบ้านหลังต่างเข้าไปใช้นะครับ
เจ้าของบ้านคือนาวาโทจรูลคล้ายสวาสตร์นะครับอายุหกสิบแปดปีนะเป็นทหารเกษียณแล้ว
นาวาโทจรูนบอกว่าตอนเกิดเหตุประมาณหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้ อยู่ในบ้านกันสามคนนะ
รวมเป็นสี่คนฮะรวมนาวาโทจรูนด้วย มันมีลมกันโชกแรงมาก่อน
แล้วซัดเข้ามาที่บ้าน ก่อนจะมีเสียงดังโครมดังสนั่นเลย
แล้วคานกันศาสตร์หน้าบ้านเป็นคานปูนก็พังถล่มลงมา แล้วก็ดึงลงมาทั้งแถบเลย
โชคดีที่คนในบ้านไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
บ้านแถวนี้สร้างกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ
สภาพก็ค่อนข้างเก่าแล้วล่ะซ่อมแซมกันหลายครั้ง
เดี๋ยวลองฟังหน่อยนะฮะทางเจ้าของบ้านนะครับ
เด็กที่นั่งอยู่หน้าบ้านในสามคนมันก็วิ่งลงจากถนนมาดูกันนะครับ
ครับถือว่าโชคดีครับในฐานะเด็กก็ออกมาแล้วนะครับ
มันก็จะเริ่มถล่มลงมา ไอ้ผมนั่งอยู่ในบ้านก็จะออกมาข้างหน้าเหมือนกัน
เขาเห็นได้ยินเสียงจะออกมาดูนะครับ ก็เลยช่างก็บอกออกไปถอยออกไป
ออกหลังบ้านออกหลังบ้านนะครับก็ตะโกนมาดัง ส่วนผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้เดินไปซื้อเครื่องดื่มหน้าปากซอย
ขากลับได้ยินเสียงคานกันศาสตร์ของบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเหมือนมันเริ่มจะพังหรือจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นะก็ตะโกนสุดเสียง บอกคนที่อยู่ในบ้านแถบนี้ทั้งแถบ
คือเขามีสติดีมากนะฮะเขาตะโกนบอกว่าอย่าออกมาอืออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

ตรงกำแพงเนี่ย ทีนี้มันล่วงกาวเลยครับมันล่วงกาวเลยล่วงกาวเลยผมก็เลยว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะ วันนี้ทางเทศบาลเมืองสัตหีบส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยรื้อถอนเศษซากอาคารต่างๆที่พังเสียหายลงมาพังถล่มลงมานะฮะ ส่วนเรื่องของโครงสร้างอาคารเนี่ยมันเกิดการทรุดตัวด้วย ก็เลยให้เจ้าของบ้านทุกหลังตรงแถบนี้ทั้งหมดเนี่ยขนข้าวของออกมาก่อน มาอยู่ด้านนอกก่อนเพราะว่าโครงสร้างบ้านมันทรุดตัว
รงว่าจะพังถล่มลงมาอีก เดี๋ยวต้องวางแผนเรื่องการดูแลช่วยเหลือกันต่อไป ซ่อมได้ไม่ได้อย่างไร ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ต้องทุบลงหมดแล้วฮะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ